คุณผู้ชมครับทางด้านของรัฐบาลเขาตั้งเป้านะครับว่าอนาคตนั้นสังคมไทยจะเป็นสังคมที่
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เดบิตในปัจจุบันไม่ใช่ทำได้แค่เบิกถอนเงินสด
เพราะสถาบันการเงินของไทยได้พัฒนาให้รองรับการใช้ซื้อขายสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนกองทุนรวมบัวหลวง
ชำระค่าสาธารณูประโภค ค่าภาษี เติมเงินมือถือ หรือชำระสินค้าผ่านร้านค้าต่างๆ
นอกจากนี้เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมได้เพิ่มรหัสเป็นหกหลัก
และปลอดภัยสูงสุด ด้วยเทคโนโลยีชิปอัจฉริยะ ที่จะช่วยป้องกันการโจรกรรมข้อมูลการเงินได้มากขึ้นค่ะ
จากข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยเรื่องของ skimming ต่างๆ
ยังไม่เคยมีข้อมูลว่าเกิดขึ้นกับบัตรที่เป็น chip card เลย
การเพิ่มจำนวนเลขหกหลักก็ทำให้มีความยากขึ้น

นะครับเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเองก็น่าจะเลือกตัวเลขหกหลัก

กำลังจะเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น
ในการยกระดับความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
การพัฒนาเทคโนโลยีการชำระเงินครั้งนี้
โครงสร้างเครือข่ายระบบการชำระเงินของประเทศไทย

เป็นไปตามแผนพัฒนาระบบสถาบันการเงินของธนาคาร
แห่งประเทศไทยและรัฐบาล
ซึ่งธนาคารกรุงเทพได้จูงใจให้ร้านค้าทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่
ติดตั้งอุปกรณ์รับชำระเงินด้วยบัตร
โดยกำหนดค่าธรรมเนียมการชำระสินค้า
ลดลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อรายการค่ะ
ด้วยความที่เป็นเครือข่ายแรกที่เป็นเครือข่ายในประเทศ
เพราะฉะนั้นแรงจูงใจที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
ด้วยต้นทุนในการรับบัตรที่ถูกลงของร้านค้า
ร้านค้าก็น่าจะให้ความสนใจในการวางเครื่องรับบัตรต่างๆเหล่านี้มากขึ้น
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือกระบวนการในการบริหารจัดการร้านค้า
ในการซื้อขายสินค้าต่างๆและบริการเนี่ย

การพัฒนาระบบชำระเงินของไทยของธนาคารในครั้งนี้
ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะก้าวสู่สังคมไร้เงินสดในอนาคต
ซึ่งนอกจากผู้ใช้จะสะดวกและปลอดภัย
ยังช่วยลดต้นทุนในการบริหารจัดการและขนส่งเงินสดของธนาคารได้ด้วยค่ะ